คนบอกว่าเออหายหน้าหายตาไปนานหายไปไหน
ล่าสุดเนี่ยกลับมาแล้วกลับมารับงานในวงการบันเทิงมากขึ้น
เพราะว่าอยากจะปั้นเขาเรียกนะขยันเมคมันนี่ปั๊มเงิน

เอาไปทำงานเพลงของตัวเองค่ะ
เฝ้าคอยตามค้นหาทุกวันทุกเวลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใด ไกลสุดแสนไกลคืออยากให้กล้องตัด จับมาที่หน้าพวกเรามากเลยตอนที่แน็กร้องเพลงเมื่อสัก ครู่โอ้ย คือ สตัน

พระหล่ออะแล้วก็เสียงเพราะเพราะไหม

ที่หลายคนคุ้นชื่อกันแน็กแฟนฉัน
นี่โตแล้วนะไม่รู้แฟนใครแล้วตอนนี้นะ

ช่วงนี้ค่ะเจ้าตัวก็หวนกลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง

หายไปเลยเนาะ จริง
เลี้ยงสัตว์แปลกเยอะนี่เขาล่าสุดเขากลับมาแล้วนะ
เขาบอกว่าตอนนี้กลับมาทำงานเพลงที่เป็นงานที่เขาชื่นชอบค่ะ
โดยแน็กนะคะบอกว่าจะลงมือทำซิงเกิ้ลใหม่เองทั้งหมด
ทำแบบเจ๋งมากนะกล้ามากเลยนะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้

แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรค่ะ
เนื่องจากว่ายังติดขัดเรื่องการโปรโมทแล้วก็งบประมาณอยู่บ้าง
เออทั้งนี้นะคะแน็กก็รับว่าเสียเงินไปเยอะนะพี่

แต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนในการฝึกฝน
ก็เลยขอพยายามทำต่อไปด้วยใจรักนั่นเองค่ะ

ผมอยากลุยเรื่องดนตรีมาก
เราก็แบบได้เวลาเราหยุดทำงานละครหนังเนี่ย

แต่พอเราช่วงดนตรีปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้อยู่ค่ายใช่ไหม
เงินเราหมดเราก็ต้องกลับมาทำหนังละครอยู่ดีอะไรอย่างนี้

เป็นเพลงที่อาจมีกลิ่นอินดี้นิดนะอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ไม่ได้ฟังยากเกินฟังง่าย
คือเป็นคนแบบนิสัยไม่ดีเรื่องอาจจะแบบ
เบื่อที่ทำงานของเราง่ายอะไรอย่างนี้
เหมือนเพลงที่ผมปล่อยไปตอนนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วอะไรอย่างนี้
ว่าอยากทำใหม่ก็อยากเอาเพลงที่เราแต่งเป็นเพลงตลาดออก

แต่ว่าเรื่องว่าแบบเราได้ประสบการณ์บวกกับแบบ
เราทำเพลงเองคนเดียวเลยนะ

มันก็เป็นเหมือนการเสียค่าเรียนอะไรอย่างนี้

แต่เรามาเสียเงินเรียนพวกนี้แล้วเราตั้งใจจริงเวลาเรียน
จนตอนนี้เราก็แบบทำเป็นทุกอย่างคิดได้ทุกอย่าง